ตุ๊กตัวแทนสัญลักษณ์สื่อถึงภูมิปัญญาไทย
ถูกตกแต่งด้วยดอกไม้เมืองหนาวหลากสีสัน
รวมถึงนกยุงสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ตรงกลางขบวนรถมีพระปางวัดอรุณ
สัญลักษณ์ของศาสนาและวัฒนธรรมไทย
ท้ายขบวนรถมียักษ์สองตัวไหว้พนมมือสวัสดี
สื่อถึงความรักและความสามัคคีของคนในชาติ
ทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในขบวนรถบุพชาติ
เพื่อเข้าร่วมเทศกาลโบรเมนโคลโซ
รถขบวนบุพชาติสัญชาติไทยคันนี้นะครับ
จะถูกเคลื่อนตัวผ่านทั้งหมด แปด เมืองของประเทศเนเธอร์แลนด์
ด้วยระยะทางความยาวกว่า สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
ถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นการรับรู้
ในเรื่องของการโปรโมทประเทศไทย

นอกจากนี้เรายังมีมัสคอตน่ารักแบบนี้
ไว้คอยดึงดูดสายตานักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาเที่ยวงานเทศกาลดอกไม้ในครั้งนี้ด้วยครับ

บวกกับบรรยากาศและความน่ารักของคนไทย

ทำให้ขบวนพาเรทตัวแทนประเทศไทยคันนี้
มีความโดดเด่นสวยงามสะกดสายตาชาวต่างชาติ

รอชมความงดงามของขบวนพาเหรดไทยด้วยเช่นกัน รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่คนไทยของเราได้ ร่วมร่วมในงานนี้เนาะ
รู้สึกมันรู้สึกมันยิ่งใหญ่และเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ
มากเนอะ ใช่เขาชื่นชอบประเทศไทยเราอย่างมากเลยค่ะ มากมากมาก
เข้ามาแบบ บอกว่าเออเนี่ยนะประเทศเธอนะ
ดอกไม้สวยมากเลยอะไรอย่างนี้แบบ
ความคิดตั้งสรรค์อะไรอย่างนี้มันก็ค่ะค่ะใช่ค่ะ
รถขบวนนี้ใช้ดอกไม้สายพันธุ์เนเทอร์แลนด์กว่า สิบห้า ชนิด

ตกแต่งด้วยฝีมือชาวเนเทอร์แลนด์นับร้อยชีวิต
ถึงแม้ผลงานจะไม่ได้ออกมาตามที่ต้องการเท่าไหร่นัก
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจที่จะเผยแพร่เอกลักษณ์

จริงเราเนี่ยต้องการสื่อความเป็นไทย
ความเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่เมื่อเขาคิดถึงการเที่ยวทางเอเชียแล้ว
เขาจะคิดถึงประเทศไทยเรา
คือถ้าเผื่อเรามองดูแล้วเห็นว่าเป็นประเทศไทย

เผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทย
สู่สายตาชาวโลกได้อย่างลงตัว
คาดว่าจะสามารถกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวเนเทอร์แลนด์
เดินทางไปเที่ยวประเทศไทยได้มากกว่า สองแสน คนต่อปี
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ
วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศเนเทอร์แลนด์